รักยังไงที่เราจะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกัน
ต้อนรับทุกคนที่คลิกเข้ามาฟังกันด้วยนะคะ
ได้ยินเสียงกันแล้วแปลว่านี่แหละมันจะเป็นช่วงเวลาที่เรามีอะไรก็ตาม
เล่าสู่กันฟังได้เรื่องหัวใจบ้างอาจจะเป็นเรื่องอื่นๆบ้าง
บางทีพอพูดถึงเรื่องของคำว่าความรักไม่ได้แปลว่าเป็นเรื่องแฟนอย่างเดียว
หลายครั้งที่เป็นคำถามเกี่ยวกับครอบครัวก็มีนะคะ
ยินดีรับฟังเสมอสุขก็เล่าเศร้าก็เอามาฟ้องกัน
เว็บไซต์ของไทยรัฐออนไลน์ค่ะใน ยูทูบ ของไทยรัฐ
ในพอร์ตบีในสปอติไฟล์แล้วก็ในจุ๊กด้วย
ใครมีคำถามก็ส่งเข้ามาได้ลองมาดูคำถามของวันนี้นะคะ
สวัสดีค่ะคุณอ้อย ชื่อพี่นวลค่ะ อายุ ห้าสิบสาม ปีแล้ว
นวลเคยแต่งงานมาแล้วแต่สามีเสียไปเมื่อเก้าปีที่แล้ว
และตั้งแต่สามีเสียไปพี่ก็ไม่เคยคิดเรื่องของการใช้ชีวิตคู่อีก
และคิดเสมอว่าบ้านปลายชีวิตคงต้องอยู่คนเดียว
เพราะว่าพี่ไม่มีลูกนะคะเห็นไหมคำถามความรักเนี่ย
ไม่เกี่ยวกับวัยเลยนะคะความรักเป็นจุดอ่อนของคนทุกคนจริง
นวลบอกว่าเมื่อสามปีที่แล้วเจอผู้ชายคนหนึ่งเขาชื่อบอย
อายุน้อยกว่า สิบสอง ปี เป็นพนักงานในโรงงานที่พี่ทำงานอยู่
เราก็เลยติดต่องานกันจนสนิทพูดคุยหยอกล้อกันได้
บอยชอบซื้อของกินมาให้พี่เสมอคอยถามสารทุกข์สุขดิบเป็นห่วงเป็นใย
เพราะว่าเขารู้ว่าพี่มีโรคประจำตัวจนหลายคนในที่ทำงานก็แอบเชียร์คู่ของพี่ค่ะ

แต่วันหนึ่งบอยมาบอกว่าอยากขอดูแลพี่
คุณอ้อยคะอายุขนาดพี่มีคนมาขอดูแลก็เลยสับสน
อีกใจหนึ่งก็คิดว่าโค้งสุดท้ายของชีวิตหากเรามีคนดูแลก็คงจะดีเหมือนกัน
ก็เลยตกลงใจใช้ชีวิตกับเขา ทั้งๆที่พี่เองก็ยังไม่รู้ว่าพี่รักเขาหรือเปล่า

และหลังจากนั้นเขาก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านของพี่ค่ะที่บอกว่าน่ากลัวคืออย่างนี้
ในที่สุดแล้วอะค่ะเราดูแลตัวเองมาได้ถึงวันนี้เนาะจะเลือกใครสักคนหนึ่ง
น่าจะมีวัตถุดิบที่เป็นความรักไม่ใช่แค่เหงาอะค่ะ
เลือกใครสักคนแค่เหงาไม่รู้ว่าตอนเลิกเหงาแล้วเนี่ยเราจะยังรักเขาอยู่หรือเปล่านะสิ
อันนี้พี่นวลบอกว่าช่วงปีแรกเขาดูแลพี่ดีมากในทุกเรื่อง
เพื่อนที่ทำงานอิจฉาแต่ก็มีข้อดีข้อเสียก็มีนะคะ
คือบอยชอบดื่มเหล้ามากอาทิตย์หนึ่งดื่มไม่ต่ำกว่าสี่วัน
โอ้โห เยอะนะทุกครั้งชวนเพื่อนมาดื่มกินที่บ้านของพี่
พี่ก็ยินดีนะคะแต่ที่ไม่โอเคเลยคือเวลาดื่มเขามักใจใหญ่
เลี้ยงเพื่อนฝูงซึ่งคงจะไม่ได้มีปัญหาหากเงินที่เขาใช้เลี้ยงเพื่อนนั้น
ไม่ใช่เงินที่หยิบยืมมาจากพี่แรกแรกพี่ก็ให้เขายืมค่ะ
เขาก็ใช้คืนบ้างไม่คืนบ้างก็มีปรามเข้าไปเหมือนเขาจะฟังนะคะ
แต่พอหลังๆเตือนบ่อยเข้าบอยกลับหงุดหงิดแล้วก็หาเรื่องทะเลาะกันหนักสุดคือเขาตบพี่โอ้ วันนั้นเขาเองก็ดูตกใจกับสิ่งที่เขาทำเขาร้องไห้รู้สึกผิดและบอกว่าจะไม่ทำอีกแต่พี่เป็นคน
ที่มีมันหมดตัดสินใจไม่โอนเงินให้เขา
บอยโมโหและยอมกลับมาบ้าน
พี่ก็เลยบอกเลิกและขอยกหนี้ที่เขาเคยยืมให้ทั้งหมด
เขาไม่ยอมค่ะคอยตื้อคอยง้อแล้วก็ทำตัวน่าสงสาร
บอกกับที่ทำงานของเขาว่าเขาอยู่ไม่ได้หรอกถ้าขาดพี่
พี่อายและเหนื่อยหน่ายกับพฤติกรรมของเขา
ล่าสุดเขากลับมาบอกว่าจะยอมเลิกก็ได้นะ
แต่มีข้อแม้ว่าพี่ต้องโอนเงินค่าเสียเวลาให้เขาสองแสน
โอ้โหแพงไปไหมคะเนี่ยพี่ควรจ่ายเงินเพื่อจบความสัมพันธ์ครั้งนี้ดีไหมคะ
เพราะว่าสองแสนสำหรับพี่เนี่ยจริงมันก็เป็นเงินก้อนโตนะ
หรือว่าเราควรมีวิธีการไหนให้เขาออกจากชีวิตพี่ได้สักที
เพื่อที่พี่จะต้องไม่วนเวียนอยู่ในวงจรแบบนี้อีก
โอ้ เดี๋ยวค่ะพี่คะตั้งสติก่อนนะ
อย่างที่บอกค่ะความรักเป็นจุดอ่อนของคนทุกวัย
จะเป็นวัยไหนเราก็มีโอกาสที่หัวใจของเราจะสั่นไหวนะ
แกร่งมาจากไหนก็แพ้หัวใจอย่างเธอเหมือนในเพลงที่เขาบอกเอาไว้นั่นแหละ
แต่เรื่องของหัวใจค่ะยังไงก็ต้องใช้สติให้มากเข้าไว้
ยิ่งรักแค่ไหนยิ่งต้องเผื่อพื้นที่ใหญ่สำหรับความรักในตัวเอง
นวลคะพี่ลองถามใจตัวเองก่อนนะ
สมมุติก่อน ถ้าเราไม่จ่ายเงิน แล้วเขายังวนเวียนอยู่ในวงจรแบบนี้
เวียนแล้วไงอะคะสิ่งแย่ที่สุดที่เกิดขึ้นคืออะไร
เขาไม่ยอมเลิกก็เราเลิกไงเขาจะไปทำอะไรได้
วนเวียนขนาดไหนก็แค่รำคาญหัวใจ
และจะยอมแลกเงินตั้งสองแสนทำไมอะคะ
จ่ายไปแล้วจะได้อะไรขึ้นมา

แน่ล่ะเพราะพี่คือน้ำหล่อเลี้ยงให้ชีวิตเขามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไง

ผู้ชายดีที่ไหนก็รักศักดิ์ศรีตัวเองทั้งนั้นนะคะ
ใครกันจะยอมแบมือขอให้ผู้หญิงเลี้ยง
แต่นี่เขาทำนะตั้งสติตรงนี้ก่อน
เขาเรียกเงินก้อนนี้ว่าค่าเสียเวลา

เขายืมเงินเราไปตั้งเท่าไหร่แล้ว
ถ้าเกิดพี่นวลบอกเขาว่าอะและค่าเสียความรู้สึกของเราล่ะ

เก็บไว้เป็นค่าเสียความรู้สึกที่เธอควรให้พี่กันละกัน
ที่เอาชีวิตและจิตใจไปยุ่งกับผู้ชายแบบเธอ
แต่ทั้งหมดนะคะพูดจากันดีสื่อสารกันดี
ไม่ต้องก้าวร้าวใส่กันหรือว่าแสดงออก

ค่อยแยกย้ายแล้วก็ต่างคนต่างไปอะค่ะ
บ่อยครั้งนะคะแฟนคล้ายเจ้ากรรมในเวร
อยู่ก็มาทำให้เสียน้ำตาแล้วก็จากไป

ร้องไห้ก็เสียใจน้ำตาแห้งก็ตบแป้งและเดินหน้าต่อ
แฟนกันเนี่ยจริงแล้วรักกันช่วยกันได้นะคะ
แต่ที่ผ่านมาเราอาจจะให้เขา
คือให้มากจนเขาอ่อนแอแค่แบมือขอ
พอเขายิ่งไม่รู้จักพอก็เลยจะขอมากขึ้นเรื่อย
คำว่าจบความสัมพันธ์ด้วยค่าเสียเวลา
เป็นข้ออ้างที่ประสาทเสียที่สุดค่ะเอาจริงนะ
ถ้าให้ไปเชื่อไหมคะว่าไม่จบแค่นี้หรอก

เก็บเงินไว้ดูแลตัวเราและคนที่เรารักดีกว่า
กว่าให้ผู้ชายแย่ไปถลุงเล่นนะคะ
ตอนนี้ต้องใช้คำว่าขู่กันโชคเนอะ
มูลค่าตัวเขาไม่ได้สูงค่าขนาดนั้นค่ะ
บอกกับตัวเองเสมอค่ะคนระรานจะยิ่งทรมานถ้าเราไม่ร้อนลน
เขาคงต้องวนอีกสักพักอะค่ะเขาคงคิดว่าเนอะเผื่อได้ตังค์ก้อนใหญ่เอาไปใช้
แต่ชีวิตของเราอะค่ะพี่ถ้าเราเลิกเอาหัวใจไปผูกกับขาเขาได้นะ
มากที่สุดก็แค่รำคาญ เจอหน้าก็ทักทาย เดี๋ยวเขาเจอเป้าหมายใหม่เดี๋ยวก็ไป
สำคัญที่สุดคือใจของพี่นั่นแหละอย่าไปให้ราคาอะไรกับเขามากมาย
ไม่งั้นนะคะเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองสูงค่า
ถึงขั้นยกตัวเองมากันโชคทรัพย์เชียวนะเนี่ย
นวลอย่าด้อยค่าตัวเองจะเป็นคนวัยไหนเราก็มีคุณค่าในตัวเราค่ะ
ถ้าต่อไปจะมีคนเข้ามาคบหาดูใจหวั่นไหวก็คบได้นะคะ
ถ้าไปไม่รอดก็แค่กลับมากอดตัวเอง
ขออย่างเดียวอย่าให้อายุที่เพิ่มขึ้น
เพิ่มความรักตัวเองและมีสติให้ตัวเองด้วย
และคราวนี้ไม่ว่าจะเจอใครจะกลัวทำไมกับการอกหักคะ
ตราบใดที่เรายังรักเป็นแค่ต้องเลือกดี
เราดูแลตัวเองจนรอดปลอดภัยมาถึงวันนี้ได้
จะกระโดดจากคานทั้งทีคนคนนั้นต้องมีค่าคู่ควรค่ะ
และแน่นอนชีวิตคนเรามันไม่มีอะไรชัวร์หรอก
หาใครสักคนเพื่อดูแลตัวเราในวันสุดท้ายของชีวิต
คิดง่ายๆค่ะเก็บเงินไว้สักก้อนเผื่อจ้างพยาบาลจะชัวร์กว่า
คิดแบบนี้จริงนะคะแต่งงานหรือมีลูก
ก็ไม่ได้การันตีค่ะว่าจะมีคนที่ดูแลเราในวันสุดท้ายของชีวิตหรือเปล่า
ใช้ชีวิตทีละวันเตรียมการไว้คร่าว
ดีกว่าการฝากชีวิตและความหวังเอาไว้ที่ใครสักคน
ที่เรายังไม่รู้จักตัวตนของเขาดีพอเลย
และต่อให้รู้จักดีนะคะวันเวลาก็สอนเรื่องความเปลี่ยนแปลง

เมื่อวานรักวันนี้รักพรุ่งนี้ยังไม่รู้เลย
สามีที่ดีต่อกันมาทั้งชีวิต
ใครจะไปรู้ว่าเอ๊ะวันหนึ่งเขาจะคิดมีคนอื่นไหม
ลูกมาอย่างดีเขาเติบโตไปเขาก็ต้องมีชีวิตของตัวเอง
ถึงได้บอกไงคะว่ามันไม่มีอะไรแน่นอน
ชีวิตมีสีสันและมีเสน่ห์ตรงนี้
วันหน้าไม่รู้ รู้แค่ว่าทำวันนี้และทำแต่ละวินาทีให้ดีที่สุด
คนคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแล้วก็เดินจากไป
ไว้แค่ความเสียใจก็อยู่กับความเสียใจอย่านานนัก
หันกลับมารักตัวเอง และวันหนึ่งพี่นวลจะเข้าใจค่ะว่า

เผลอไผลได้ล้มได้ก็ลุกได้เช่นเดียวกัน
เก็บสองแสนเอาไว้ดูแลหัวใจตัวเองเถอะค่ะ
ถ้าผู้ชายคนนั้นบอกว่าเป็นค่าเสียเวลาของเขา
ช่วยบอกเขาด้วยว่าแหมที่ผ่านมา
เธอก็เป็นคนที่ทำให้ฉันได้เสียเวลาไม่ใช่น้อยเช่นเดียวกัน

ใครมีอะไรอยากคุยส่งเข้ามาคุยกันได้นะคะ

เรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของใคร
ไม่ต้องลงไปเจ็บเองซะทุกเรื่องนะคะ
บางทีฟังปัญหาชีวิตของเขา
ได้คำตอบในชีวิตของเราแล้วก็ได้นะคะ
ดูแลหัวใจและร่างกายของเรากันต่อไป

วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร